อีกหนึ่งความคืบหน้านะคะจากกรณีที่มีนักโทษชาวอุยกูในมุกดาหารเนี่ย
หลบหนีออกมาได้เจ็ดคนตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์
ล่าสุดค่ะตำรวจตามจับเพิ่มได้อีกหนึ่งคนรวมเป็นสี่คนแล้วนะคะ
ตอนนี้เหลืออีกสามคนเท่านั้นเองที่ยังตามจับตัวไม่ได้
ซึ่งคนนี้เนี่ยมีพลเมืองดีเขาให้เบาะแสมาถึงได้เจอตัวค่ะ
นี่คือนายเออร์คอลยูซูดวัย สามสิบเจ็ด ปี เป็นชาวอุยกูนะคะ
เป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีจากห้องคุมขัง
ก็ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหาร
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับตัวได้บริเวณสวนยางไร่ดอนทอน
ในตำบลบางทรายอำเภอเมืองค่ะ
เพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีพลเมืองดีเขาโทรศัพท์มาแจ้ง
พลเมืองดีก็คือนายเวทคำพิลาอายุหกสิบสองปีนะคะ
และนางสาวิไลลักษมณีรัฐอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งแจ้งบอกว่าเขาไปเห็นชาวต่างชาติลักษณะเนี่ยเป็นไปตามข่าวที่นำเสนออยู่
อยู่ในสวนยางค่ะโดยเดินป้วนเปี้ยนไปมาท่าทีก็ดูอ่อนล้า
ซึ่งภายหลังรับแจ้งตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบบริเวณดังกล่าว
แล้วก็มีพลเมืองดีทั้งสองคนที่เป็นคนโทรแจ้งยืนรออยู่เพื่อจะนำทางเข้าไปจับกลุ่ม
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าคนที่หลบหนีเนี่ยก็ดูสิคะ
เตรียมเสบียงอาหารมาเป็นอย่างดีด้วย

หลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวผู้ต้องหาไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหาร
โดยที่มีพลเมืองดีทั้งสองคนเดินทางมารับรางวัลด้วย
เพราะว่าแจ้งเบาะแสทำให้ตามจับตัวผู้ต้องหาได้
เจ้าหน้าที่ก็มอบให้ไปคนละห้าพันบาทค่ะ
โดยมีพันธ์ตำรวจเอกสิทธิ์สิริกังวานกุลรักษาราชการแทนผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองมุกดาหาร

ส่วนชาวอุยกูที่หลบหนีจากห้องคุมขังเนี่ยทั้งหมดคือเจ็ดคนนะคะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการค้นหาแล้วก็ติดตามจับตัวต่อไป
ถ้าหากใครนะคะที่พบเห็นสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
รางวัลนำจับหนึ่งหมื่นบาทต่อคนค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าไว้จำหน้าไว้
คนนี้จับได้แล้วสี่คนเนี่ยจับได้แล้ว
ยังเหลืออีกสามคนนะคะ
ถ้าใครมีเบาะแสนะคะมีรางวัลนำจับด้วยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ